ทลายแก๊งนี้ได้ถึงสี่แก๊งใหญ่ ผู้ต้องหาเนี่ยนะครับเกือบร้อยคน ค่ะ
เตรียมนำตัวมาดำเนินคดีที่ประเทศไทยครับ
ตำรวจไทยกับตำรวจกัมพูชาครับคุณผู้ชมครับ
วางแผนบุกตรวจค้น ห้า จุดในพื้นที่หลักๆ สองเมืองก็คือเมืองพระศรีหนุและเมืองปอยเปต
แหลมชะบังจับได้สิบแปดคนแล้วก็อีกแก๊งหนึ่งเป็นแก๊งหลอกให้กู้เงินออนไลน์จับได้สิบคน
อีกแก๊งหนึ่งไปจับได้ที่เมืองปลอยเป็ดนะครับติดประเทศไทยเนี่ย
แอบแอบอ้างว่าเป็นบริษัทส่งพัสดุ ซึ่งหลาย ๆ คนก็คงเคยรับสายของพวกเขา ค่ะ
นะครับตำรวจสพท่าใหม่เนี่ยจับได้ยี่สิบห้าคนครับ
นอกจากนี้ยังสามารถจับคนไทยที่เป็นผู้สมรู้ร่วมคิด
ให้การสนับสนุนได้อีกสิบห้าคน
รวมทั้งหมดที่พูดมานี้ แปดสิบเก้า คนครับคุณผู้ชมครับเกือบร้อย

ตามกฎหมายของกัมพูชาเขาก่อนเสร็จขั้นตอนเขา
คราวนี้เขาจะส่งมาส่งมาดำเนินคดีในประเทศไทย

คุณผู้ชมครับที่ผ่านมามีการออกหมายจับ
จับไปได้แล้วเท่าไหร่ล่ะจับไปแล้วเยอะนะครับหนึ่งร้อยสามสิบแปดหมายจับด้วยกัน
และอยู่ระหว่างตามจับกลุ่มอีกเก้าสิบเก้าหมายจับนะฮะ
พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์นะครับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
แล้วท่านในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ

นี่ฮะท่านไปที่กรุงพนมเป็นเลยนะครับเพื่อให้กำลังใจ
แล้วไปขอบคุณเจ้าหน้าที่กัมพูชา
ที่ร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ของไทยแถลงทลายแก๊งคอร์เซ็นเตอร์
ได้ทั้งสี่แก๊งขอชื่นชมจริงฮะ
อย่างน้อยก็เบาใจไปได้ช่วงหนึ่งล่ะ
อันนี้ก็ถือว่าล็อตใหญ่เลยนะคะ นิ่งผลงานชิ้นโบแดงเลย นะคะ ครับ ฮะ